มาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะกรณีที่พ่อเลี้ยง
ข่มขืนลูกเลี้ยงวัยสิบสี่จนท้องแปดเดือนนะคุณ

แต่ว่าพ่อเลี้ยงปฏิเสธนะบอกว่าไม่ได้ทำ
แล้วลูกเลี้ยงเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วเอาแฟนทำหรือเปล่าที่ท้องแบบนี้
นายสมศักดิ์ผูแก้วอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
นายสมศักดิ์เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดกระบี่
ฐานก็คือกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยานะคะ
ก่อนจะจับได้เขาก็ต้องประสานกันกับตำรวจสพพงัน

เพราะว่านายสมศักดิ์คือหนีไปไงคะ
ไปขับเรือเป็นเรือหางยาวนำเที่ยวอยู่ที่เกาะพงัน
ซึ่งทางด้านพันธุ์ตำรวจโทโสพลคงทองสารวัตรสอบสวนสพเมืองกระบี่
บอกว่าคดีนี้ตอนต้นเดือนกรกฎาคม
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกระบี่กับญาติญาติ
เขาก็พาน้องผู้เสียหายวัยสิบสี่ปีมาแจ้งความ
แล้วก็เล่าย้อนไปบอกว่าเมื่อแปดเดือนก่อนเนี่ยนะ
โดนพ่อเลี้ยงชื่อว่านายสมศักดิ์เนี่ย
ที่เขาอยู่กินกับแม่ของน้องเนี่ยนะคะ
คือมาข่มขืนข่มขืนหลายรอบเลย
แล้วเด็กมารู้ว่าตั้งท้องตอนท้องได้สี่เดือน
ทีนี้พอน้องวัยสิบสี่รู้ว่าตัวเองท้องสี่เดือนเนี่ย
ก็เลยไปบอกแม่แม่แม่พ่อเลี้ยงข่มขืนหนู

แล้วผ่านมาอีกสี่เดือนก็กลายเป็นน้องแปดเดือน

น้องก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับยายไปบอกกับญาติ
ทีนี้พอทางญาติญาติทราบก็เลยพาเด็กเนี่ย
ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัว

แล้วก็เอาตัวเด็กมาแจ้งความเมื่อต้นเดือน
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะน้องก็ตั้งคันเกือบแปดเดือนแล้วเนี่ยนะคะ
โดยพ่อเลี้ยงก็คือนายสมศักดิ์
ตอนจับกลุ่มตัวได้เขาก็บอกนะ

ก็อยู่ด้วยกันมาสี่ปีแล้ว
แล้วตัวผมก็มีอาชีพกรีดยาง
ทุกวันก็อยู่ด้วยกันแบบนี้กับลูกเลี้ยงกับเมียผม
ส่วนลูกเลี้ยงเรียนอยู่ชั้นมสามที่โรงเรียนใกล้บ้าน
อันนี้ทางพ่อเลี้ยงเขาก็ให้ข้อมูลนะคะ
ทีนี้ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีเพราะอะไรรู้ไหม

แต่พอช่วงฤดูท่องเที่ยวฝั่งอ่าวไทย
นายสมศักดิ์พ่อเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะไปขับเรือหางยาวนำเที่ยวส่ง

แล้วทีนี้เขาบอกว่าผมมาโดนกลั่นแกล้ง
แล้วก็ลูกเลี้ยงผมเนี่ยวัยสิบสี่เนี่ย
จริงเขาก็มีแฟนอยู่แล้วนะเขาคบกับผู้ชายอยู่แล้ว
เบื้องต้นค่ะตำรวจก็สอบปากคำพ่อเลี้ยง

แล้วเดี๋ยวจะส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือเรื่องแบบนี้พ่อจะบอกว่าผมไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้
เพราะว่ามันมีข้อพิสูจน์ต่างหลายอย่าง